ดูหินนำโชคหน่อย

อยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะ

นี่เขาโชคดีมากไหมมีตั้งเจ็ดก้อนเนี่ย

นี่นี่ติอยู่ในมือติแล้ว

ตัวเองยังเอาไม่ค่อยรอดเลยไปจับหินนำโชคเขาซะแล้ว
เขาก็อยากได้โชคบ้างไงตกลงมันคือหินอะไรคะ
คือเจ้าของเนี่ยเขาบอกเขาอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูให้หน่อย
เพราะว่าเจ้าของบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือหินนะ
อะไรเดี๋ยวนะตกลงหมอปลาเป็นอะไรอะประกอบอาชีพอะไรเนี่ยตอนนี้

ยังหาคำนิยามไม่ได้ แต่ตอนนี้แกท้องทิพย์อยู่

ป่วยหรือเปล่าต้องไปดูไปหาคุณหมอไหม
คือเจ้าของเนี่ยอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
แต่ว่าตั้งแต่ได้หินมาเนี่ยค่ะชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นนะ ยังไงยังไง
ได้โชคได้ลาบถูกลอตเตอรี่โรคภัยไข้เจ็บหายนะครับ
เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยเขาฝันว่าถ้าอยากได้หินอีก
ให้หาตัวตายตัวแทนมาแลกกัน ก็เริ่มกังวลนะครับ
นี่คือป้าประสมศรีนะฮะนี่ฮะก็เลยมีหินหลายสีหน่อย
เหรอคะ ใช่เหรอคะ ให้สมกับชื่อป้า มีแบบว่า
คุณป้าประสมศรีบอกมีหินอยู่เจ็ดก้อนนี่วางไว้บนผ้าขาวบนพานนะครับ
ให้ติได้ดูให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ดูนะครับ
มันก็มีขนาดและสีต่างกันบางก้อนก็ใสเนี่ยฮะ
สีอมเขียวแดงเหลืองสีขุ่นก็มีคล้ายไข่ไก่ก็มีนะครับ
ประสมศรีบอกว่าเก็บมาบูชาได้สองปีแล้ว
ตั้งแต่ได้มามีแต่เรื่องดีมาตลอด
ถูกลอตเตอรี่ก็มีเจ็บป่วยก็หาย
ถามว่าได้มายังไงล่ะป้าเริ่มจากพี่ชายของป้า
นอนแล้วฝันเห็นผู้หญิงชราคนหนึ่งผมยาวใส่ชุดขาวมาบอก
บอกว่าให้ไปเอาของที่ไร่พอตื่นมาตอนเช้าไปทำไร่
เหลือไปเห็นแสงสีแดงเป็นประกายเข้าตา
เดินไปดูโอ้โหเจอก้อนหินตรงตามความฝันเลย
นี่คือหญิงชราผมยาวเหรอคะ ที่เข้าฝันมาบอก ใช่
ถัดมาป้าประสมศรีก็บังเอิญไปเจออีก
แต่ทีนี้เจอสีเขียว พี่เจอสีแดงนะน้องเจอสีเขียวก็เก็บมาล้างน้ำ
จากนั้นคนในบ้านทยอยเจอคนละก้อนสองก้อน

เชื่อว่าเป็นหินวิเศษ เอามาบูชา ใส่พานเอาไว้
ทุกวันพระนำน้ำผึ้งเทใส่แก้วไปถวาย นี่ ซี จี เรามันเกินไปไหม ไม่น่าเชื่อนะฮะเวลาวันพระเอาน้ำผึ้งใส่แก้วเอาไปถวายนะคุณรัชพร
วางตอนค่ำเช้ามาน้ำผึ้งหายหมดเลย

ไม่ใช่ ไม่รู้หายไปไหน อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใครแอบเอามาไปกินหรือเปล่า
นี่ฮะเอาเป็นว่าป้าเขาบอกเป็นความเชื่อของป้า
แต่เพื่อนบ้านเนี่ยซึ่งไม่เคยรู้เรื่องหินนำโชคเลยนะไม่เคย
นี่เห็นไหมหมดเลยเห็นไหม
ไม่เห็นตอนวางไงว่าใส่ไว้เต็มแค่ไหนเห็นไหม

แต่ทีนี้เพื่อนบ้านไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะ

เพื่อนบ้านฝันเห็นผู้หญิงแก่ชุดขาวเอาก้อนหินก้อนใหญ่มาให้

บอกอยากได้ไหมถ้าอยากได้เนี่ยต้องมีตัวตายตัวแทนมาอยู่ที่ต้นมะขาม

เดี๋ยวฟังเสียงป้าประสมศรีหน่อยนะครับ

พื่อนน่ะมาเขาฝันเพื่อน ว่าให้ไปเอาของลูกใหญ่ๆกว่านี้อยากได้ไหม ที่ที่ว่าแต่ว่าถ้าไปเรา เป็นตัวแทนเขานะคะ ที่เพื่อนก็ไม่เอาไม่เอา ที่อีกวันหนึ่งลุง ครับ

ครับหมอปลามือปราบสัมภเวษีนี่เห็นไหม

แล้วหมอปลาไม่ได้มาคนเดียว

มากับนายประเสริฐผนึกทอง

ที่เคยเอาลิ้นไปไปไล่จับวิญญาณที่ชายทะเลที่จังหวัดระยอง

คือยังไงเขาวิ่งแลบลิ้นไปริมชายทะเลอย่างนี้หรอ
เขาแลบลิ้นมาแล้วมีวิญญาณเขาจะสัมผัสได้
นี่ฮะหมอปลาก็มาดูหมอปลาบอก
ก็สัมผัสหินแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยนะ

นี่ไงที่ฉันเจอคนกินน้ำผึ้งแล้ว

นี่ อรัชพรเป็นยังไง
คุณภาพอย่างนี้ออกอากาศได้เหรอดิฉันถามจริง

กิดมีวิญญาณเนี่ยลิ้นเขาจะรับรู้จะสัมผัสได้เขาไปจับวิญญาณผีทะเลที่ระยองเอาไปแบบ ถูกต้องเอาไปปล่อยไป จับผีทะเลเหรอคะ
หินนะ หาวเหอน้ำตาไหลอาเจียนไม่มีเลย ส่วนลิ้น ลิ้นสัมผัสวิญญาณบอก

ก็คุณกินน้ำผึ้งไปขนาดนั้นแล้วนั่น ปกติ
ถ้ามีวิญญาณเนี่ยลิ้นจะต้องชา

นี่เลียทุกก้อนเลยเหรอคะ

ลูกเนี่ยได้ได้ก่อนได้คนแรกค่ะ

เห็นแสงแว๊บเขาตาก็เลยไปเคลียร์ดูเป็นลูก
เลยก็เก็บไปข้างทางค่ะกลับมาเลยก็

ไม่รู้จะเอาอะไรค่ะก็เลยเอาน้ำผึ้งมาถวายค่ะ

ไม่รู้ เอามาใส่ให้น่ะ
แต่พอรุ่งขึ้นแล้วก็ไม่มีนะคะ
อาจารย์ออสให้อาจารย์ออสดูเบื้องต้น นักวิทยาศาสตร์ ค่ะ
แต่เรื่องผีไม่มีแต่ผมจะไปดูตรงที่ว่าเจ๊ฝันว่า แต่อันนี้ผีมันไม่มี

ตกลงมันคือหินอะไรดิฉันอยากรู้อะ
หมอปลาบอกว่าเอางี้พาไปดูที่จุดที่เจอเลย

ป้าแกก็พาหมอปลา พาลิ้นสัมผัสวิญญาณไปด้วย
ตรงต้นมะขามต้นนั้น

นี่ติเข้าไปด้วยอยากรู้ใช่ไหม
อีกสักครู่กลับมาฮะ
ท่านผู้ชมครับมาต่อกันดีกว่า
เอาเรื่องหินนะคือที่ฉันอยากรู้จริงว่าสรุปแล้วมันคือหินอะไรกันแน่
หินเจ็ดก้อนสีสันแตกต่างกันไป

ของป้าประสมศรีหมอปลาสัมผัสแล้ว

เพราะว่าเพื่อนบ้านบอกเจอวิญญาณหญิงชะลามาบอก

แต่ตัวป้าแกเองไม่เคยเจออะไรนะมีแต่โชคดี

หมอปลาไม่ได้สัมผัสเจอลักษณะวิญญาณอะไรเลย
มีเพื่อนไปด้วยลิ้นสัมผัสวิญญาณ

ลิ้นสัมผัสวิญญาณลองตรวจสอบดู

อันนี้มันสากแต่แต่ลิ้นผมมันไม่สาก
มันไม่มีวิญญาณครับ ไม่มี
ไม่มีครับ ถ้ามีก็ไปอยู่กับผมด้วยวิญญาณผมชอบครับ คุณรออะไรคะดิฉัน no comment ค่ะ คุณภาคภูมิคุณรออะไรคะ แล้วก็น้ำ
ผึ้งนี่ ตรวจสอบน้ำผึ้งด้วย โอ้ แม่ เห็นแล้วโควิดโควิด ยังไง เอา เนี่ยรู้หรือยังว่าน้ำผึ้งหายไป ไหนหมด คุณรู้หรือยัง ใครเตือน เขาทีได้ไหมคะว่ามันอันตรายสุ่มเสี่ยงกับโควิด เอาเป็นว่า ลิ้นสัมผัสวิญญาณก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีวิญญาณอะไรที่หินนะครับ หมอปลาก็เลยวิดีโอ อืม
ทีมข่าวของเราคุณติวีดีโอคอหาอาจารย์ออส
ต้องถามทางหลักวิทยาศาสตร์ดีกว่า

เออดิฉันอยากฟังความคิดเห็นด้านวิทยาศาสตร์บ้างอะ

ส่องหินให้หมอให้ไม่ใช่หมอ

คืออาจารย์วิเคราะห์เบื้องต้นจากเท่าที่ดูทางนี้นะ

ดูแล้วมันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ
มันน่าจะเกิดการผลิตหรือทำขึ้นมา
ส่วนสิ่งที่เอามาทำไม่แน่ใจ
เพราะว่ามันต้องเอามาตรวจทางแล็บทางวิทยาศาสตร์
อืม ต้องเอาเข้าแลบตรวจนะหมอปลา ต้องเอาเข้าแลบตรวจแต่ถ้ามองกายภาพอย่างนี้แยกไม่ออกแต่ถ้าเป็นหินมันจะมันจะไม่เป็นทรงเหมือนไข่อย่างเงี้ยนะฮะมันเหมือนมันคล้ายๆ คือถ้าธรรมชาติทำขึ้นมันจะไม่เป็นแพทเทิร์นแบบเดียวกันอะลองส่องดูครับถ้ามีฟองอากาศเนี่ย ก็

ขณะเดียวกัน ป้าประสมศรีก็พาไปที่ต้นมะขามที่เพื่อนบ้านฝันเห็นหญิงชรา

บอกว่าถ้าอยากได้หินเพิ่มเนี่ยก้อนใหญ่เนี่ยต้องมีตัวตายตัวแทน

ฝันว่าเราไปจับเฮ้ยเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเราไป
ปกติมากเลย ไม่เกิดอาการ
ไม่เกิดอาการผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้แม่
บางทีแม่ไปดูหนัง
แม่ไปดูหนังหรือมีคนเล่ากันว่า
เฮ้ยตรงนั้นเขาขุดไปเจอสมบัติเฮ้ยสมบัติมันลอยขึ้นมา
บางทีอะเราเล่ากันบางทีเราเล่ากันเรื่องงูเนี่ย

ถ้าให้ดีต้องเอา
เข้าแล็บที่อาจารย์ออสแกแนะนำแหละ
มันจะเป็นผลดีกับเราว่า

ถ้าของจริงเราก็ขายแล้วก็มีเงิน
แต่ถ้าไม่ใช่ของจริงให้เราไปหลอกขาย

แต่ก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวอาจจะฝากไปตรวจทางแล็บกับอาจารย์ออส
คือก็จะเก็บเอาไว้ดูอะไหนก็ได้มาแล้วก็จะเก็บเอาไว้ดูเล่นคุณป้าบอก

อาจารย์ออสก็ฝากนะฮะเวลาเราเจออะไรเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
ก็สันนิษฐานก่อนสองอย่างคือหนึ่งเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเอง
ว่าสองคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
อันนี้ต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะฮะ

อาจารย์ออสขออภัยค่ะไม่ใช่หมอออส

ดิฉันสับสนคุณยังเรียกคุณติเป็นหมอปลาอยู่เลย